เอาเถอะในความเป็นจริงมันไม่ได้ยุ่งยากอย่างที่คุณสงสัยหรือถามหรอกครับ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
ก็พักไหนเสียงมากสุดก็ลุกขึ้นเสนอชื่อก่อนก็แล้วกัน
คุณจะเอาใครเป็นนายก แล้วก็อาจจะมีการลุกขึ้นเสนอชื่อ
รวบรวมเสียงได้ข้างมากไม่เกี่ยวกับว่าต้อง popular vote หรือว่าเสียงสสเขตใช่ไหมคะ ไม่รู้จำไม่ได้แล้วผมตั้งใจจะพูดอะไรไม่รู้ลืมไปแล้ว